อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันลุ้นหน่อย

ลุ้นค่ะเพราะว่าชาวบ้านหลายคนระดมสรรพกำลังที่มีอยู่ในหมู่บ้านนี่นะ

ช่วยช่วยแดงใบเล่ทำไมเพราะอะไรไปดูค่ะ
ไหนอะพี่แดง ไหนแดงไป พี่แดงอยู่แถวนี้แหละค่ะ

แดงเนี้ยเนี่ยพี่แดง
พี่แดงที่มีเขานอนแช่โครนอยู่เนี่ย
พี่แดงเป็นวัว

ไม่ใช่วัวธรรมดาด้วยนะพูดไป
นะคุณผู้ชมเออแต่ตอนนี้ไม่ชนค่ะแต่ขอแช่แช่อยู่อยู่ในคลองในโครนเนี่ย
ล่ะค่ะติดลมอยู่ เป็นวัวชนตอนนี้กลายเป็น วัวแช่ เพราะอะไร
เพราะน้องน้องแดงใบเล่เนี่ยไปติดลมอยู่ในบ่อนี้นะคะซึ่งเป็น
บ่อปลาบ่อปลาที่ไม่ได้มีการมาทำประมงอะไรแล้วอะเป็นบ่อปลาร้าง
กลางร่องสวนปาล์มน้ำมันติดอยู่แบบนี้ยี่สิบชั่วโมงอะค่ะ คุณคิดดู
แช่นานขนาดนี้กลายเป็นวัวเนื้อเปื่อยไปแล้วมั้ง ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะคุณ
แต่แมงก็สภาพแบบเหนื่อยล้าเต็มทีแล้วอะ
แล้วถามว่ามันมาติดลมนี้อยู่ได้ยังไง
ก็ไปคุยกับเจ้าของวัวนะคะคือคุณพี่ประเสริฐอินทรวิเศษค่ะ
พี่เขาบอกว่าเจ้าวัวตัวนี้นะแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นวัวชนฝีมือดี
สมัยหนุ่มนะโอ้โหสาวนี่รุมกันมากมาย
กรานกันสุดฤทธิสุดเด็ดแต่ว่าตอนนี้แก่แล้ว
น้องอายุสิบแปดปีแล้วอะก็ปลดระวังนะคะ
ก็เลยเอามาเลี้ยงเอาไว้ในสวนปาล์มน้ำมันละกันเดี๋ยวทำพ่อพันธุ์นะคะ
จู่ค่ะชาวบ้านวิ่งตกออกตกใจมา
มาบอกว่าพี่เสิร์ชพี่เสิร์ชไอ้แดงมันติดลม
ฮะไอ้แดงติดลม ใช่

น้องวัวนี่แหละค่ะน้องวัวแดงเนี่ยนะคะติดลมอยู่

รถธีรเดชนี่ รถธีรเดช ค่ะ รถเครนค่ะ รถรถอะไรนะ รถธีรเดช
รถเครน รถเคน รถเคนธีรเดช รถเคน

ผมถามคำเดียวนะคุณชิสาคุณไปเอามาจากไหนเนี่ย
เอามาจากสคริปต์เนี่ยเขาเขียนไว้เนี่ย
นั่นแหละก็เอาเครนมาช่วยยกน้องวัวเขาขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
เห็นไหมคะคือมันก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือช่วย
เพราะวัวก็ตัวใหญ่มีน้ำหนักแล้วมันก็เหนื่อยล้าเต็มทีที่มันจะตะเกียกตะกายขึ้นมาเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ถือว่ารอดปลอดภัยมาได้ด้วยดี
เอาละ นะอย่างน้อยเนี่ยก็ ช่วยได้ ช่วยมันได้ คำถามคือเราได้อะไรจากข่าวนี้ผมบอกเลย

แดงใบเล่ไม่ใช่คนอีกต่อไป แดงเป็นวัวนะฮะแล้วอีกข่าวไอ้ข่าวนี้อีกหนึ่งอย่างที่ได้ก็คือ

รถเคน ให้ต่อไปนี้ให้เรียกว่ารถธีรเดช

ไม่เอาเรื่องนี้เลยเลยรถเคน รถเคนธีรเดช ค่ะรถเคนธีรเดช
ต่อไปถ้าเกิดคุณตกบ่อจราเข้ดิฉันจะเรียกรถธีรเดชให้มาช่วยคุณ ได้ไหม
ค่ะก็ถือว่าการช่วยเหลือครั้งนี้ได้ทั้งความสมัครสมานสามัคคีนะคะของคนในชุมชน
ช่วยกันก็ปลอดภัยนะจ๊ะเจ้าแดง จ้ะ

ก็แดงใบเล่ไงคำพูดประโยคคลาสสิก

เป็นเมียพี่ต้องอดทน